ไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะนี่ก็โหดไม่แพ้กันเลยนะคะที่ปัตตานีค่ะ
นายกอบตดอนเนี่ยหายตัวปริศนาไปนานกว่าแปดเดือนแล้ว
แต่ครอบครัวญาติเขาก็ออกตามหากันไม่ลดละเลย
สุดท้ายไปเจอโครงกระดูกอยู่ที่หุบเขาในพื้นที่นราธิวาส
ลักษณะโครงกระดูกเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นคือถูกยิงตายนะคะ
แล้วก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ถูกฝังอำพรางอยู่ด้วย
ตรวจสอบแล้วคือนายกอบตดอนที่หายตัวไปเนี่ยแหละค่ะ

ฮิ้วห้าผู้ต้องสงสัยเข้าศูนย์สักถามขยายผลทันทีเลยค่ะ
นี่คือภาพกล้องวงจรปิด สามสิบ สิงหาคมปีที่แล้วนะคะ
เป็นภาพที่นายสุธีวาเยงนายกอบตดอน
โมงห้าสิบสองนาทีไปคุยกับเพื่อนบ้านใกล้กัน

เห็นนายสุธีขี่มอเตอร์ไซค์วนกลับเข้ามาที่บ้าน
แล้วก็ขี่ออกไปทางซอยตรงข้ามหน้าบ้าน
หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็แกะรอยตามหาตัวนายสุธีอย่างเต็มที่

นำกำลังเข้าจับตัวนายพงศักดิ์นายอภิษฎแล้วก็นายนาวานะคะ
คนนี้อยู่ในบ้านไปจับได้คาบ้านเลยค่ะ
สอบสวนรู้มาว่านายสุธีเนี่ยถูกอุ้มหายไป
แล้วคนร้ายเนี่ยก็ฆ่าเขาเอาศพไปทิ้งในพื้นที่ตำบลศรีสาครจังหวัดนราธิวาส
โดยมีนายพงศักดิ์เป็นผู้ร่วมก่อเหตุยิงหัวนายสุธีจนตายนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนำกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ตามที่ได้เบาะแสมาก็ปรากฏว่า
จุดที่เอาศพไปทิ้งเนี่ยเป็นหุบเขา
ก็ต้องใช้เชือกโรยตัวลงไปค้นหาจนกระทั่งพบชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์
ชิ้นส่วนกระดูกศีรษะฟันสี่ซี่เสือพลาสติกที่ใช้ห่อศพ
เสื้อผู้ตายกุญแจรถบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ในถุงเสื้อครบทุกอย่าง

ที่สำคัญนะคะมีปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งปลอกและหมวกกันน็อกหนึ่งใบด้วย
เจ้าหน้าที่ขยายผลนะคะจากพยานหลักฐานจับผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีกสองคนได้
คือนายอับดุลฮากีมและนายอภิชาติ
ก่อนจะรู้ว่ารถมอเตอร์ไซค์นายสุธีที่หายไปเนี่ย
ฝังอยู่ที่หมู่สองที่ตำบลดอนใกล้กับบ้านของนายอภิษฎนั่นแหละค่ะ
พอรู้แบบนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยเอารถแบ็คโฮลขุดหา
แล้วก็เจอจริงนี่ไงคะคันนี้เลย ครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะช่วงบ่ายค่ะตำรวจยึดรถผู้ต้องสงสัยไว้สองคันด้วย
เป็นกระบะเชฟโรเล็ตสีดำแล้วก็มิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวนะคะ
และเชิญตัวนางนูฮีดายะวาเยงลูกสาวของนายสุธีไปเก็บ ดี เอ็น เอ ด้วย
แม้จะมีบัตรประชาชนประจำตัวและหลักฐานที่บ่งบอกว่าโครงกระดูกนั้นคือผู้ตาย
แต่สุดท้ายก็ต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มายืนยันประกอบสำนวนคดีด้วยนะคะ
ก็ต้องเอาไปตรวจดีเอนเอกับโครงกระดูกอีกทีนึง
ลูกสาวนายสุธีบอกว่าหลังจากที่พ่อหายตัวไปเนี่ยเธอตามหาตลอดเลย
ติดต่อกับทุกหน่วยงานเพื่อให้ตามหาพ่อ
ช่วงที่ตามหาเธอหวังอยู่ตลอดเลยนะว่าพ่อจะยังมีชีวิตอยู่
จนกระทั่งมาเจอศพเธอบอกเธอมั่นใจแม้จะเหลือแค่โครงกระดูก
เธอก็รู้ว่านั่นคือพ่อแน่เพราะจำมอเตอร์ไซค์และเสื้อได้
ถามว่าสาเหตุที่พ่อโดนอุ้มคืออะไรเธอบอกเธอไม่รู้จริงไม่แน่ใจเลย
เพราะตอนที่พ่อมีชีวิตอยู่พ่อก็ไม่เคยบอกเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
เพราะว่าพ่อเป็นคนเงียบตอนที่รู้ข่าวว่าเจอศพพ่อ
เธอบอกมีสองอารมณ์ความรู้สึก ดีใจที่เจอพ่อแล้ว
แต่เสียใจที่ไม่มีโอกาสได้คุยกับพ่ออีกแล้ว
ส่วนคนร้ายที่ตำรวจจับได้เนี่ยเธอบอกบางคนก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน

ทำกันได้ลงคอ
เสื้อดูดูหลัก
ฐานอื่นๆก็ น่าจะ น่าจะใช่ มั่นใจ
ก่อนหน้านี้เรา

เราฟังปัญหาไหม

ก็จะเป็นคนเงียบๆอะค่ะดีใจค่ะที่ที่จับคนร้ายได้
ใจเหมือนกันว่าแบบเป็นคนในหมู่บ้าน ไม่ไม่คิดอะ ไม่คิดว่าแบบจะทำกันได้อะ ไม่คิดว่า รู้จัก
หนูอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ถึงที่สุด เบื้องต้นได้คุยกับผู้

แต่ยังไม่ขอยืนยันฟันทงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกัน

ศาสตร์ก่อนเพื่อจะได้ยืนยันให้ชัดเจน

ถามค่ายอิงคยุทธบริหารที่

คำเพิ่มเติมเพราะว่าทั้งห้าคนเนี่ย
ยังคงให้การภาคเศษอยู่คือ
คือแบ่งรับแบ่งสู้แต่ก็ถือ ครับ

ส่วนตัวหรือการเมืองท้องถิ่น
ผู้บังคับการตำรวจภูทรบอก

เผยไม่ได้เพราะอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เอาเป็นว่าภายในอาทิตย์นี้เห็นหมายจับในคดีนี้แน่นอน
เพราะรู้แล้วว่ามีใครมีส่วนเกี่ยวข้องในการอุ้มฆ่าอำพรางนายกอบตดอนบ้างค่ะ